มีใครเคยเจอแบบน้องนักเรียนผู้หญิงคนนี้บ้างคะเธอขึ้นรถเมย์
ก็เป็นรถเมษายประจำที่ขึ้นน่ะนะคะปรากฏว่ามีผู้ชายคนนึงขึ้นตามมา
มานั่งข้างหลังเอามือมาจับต้นขาจับขาจับก้นจับหน้าอก
น่ากลัว ไม่พอลุกขึ้นยืนเอาอวัยวะเพศมาถูแถวแถวไหล่อีก โอ้โห
นี่มันโรคจิตชัดเลยคุณผู้ชมเธอถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเธอมีการแจ้งความแล้วก็มีการแจ้งให้
พลเมืองดีในรถช่วยกันจับตัวผู้ชายโรคจิตคนนี้ค่ะ

ไป เออแล้วพี่ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ

หนูนั่งที่สุดท้ายอะไอ้ตรงนั้นมันจะนูนขึ้นมา

เด็กยังพูดขนาดนี้มึงยังไม่รับไม่ทำแล้วเด็กจะพูดได้ไง ลุงอย่ามานะได้ลุงอย่าเมื่อวานโดนเต็มๆบอกไม่มึงไม่ได้ทำเป็น เนี่ย จับลงก็จับ เมื่อวานมึงจะโดนโอ้โหเอามาดันไหลกูมึงบอกไม่ได้ทำมึงอย่ามา

เพราะว่าไปลวนลามเธอจับหน้าอกนักเรียน
หญิงหลายคนทั้งเธอทั้งเพื่อนเธอด้วยบนรถเมษายศาลายานครปฐมนะคะ
เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยเกือบรุมประชาธรรมแล้วจากการที่เขาปฏิเสธ
ว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำอยู่อย่างเดียวเคราะห์ดีค่ะตำรวจสพเมือง
นครปฐมมาถึงที่เกิดเหตุทันเวลานะคะผู้ชายคนนี้ก็เลยยัง
อยู่รอดปลอดภัยได้ทราบชื่อก็คือนายชัดชัยพรฉายาอายุสาม
ปี เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองค่ะเช้าเมื่อ
วานนี้ขออภัยอยู่ที่ปากทางเข้าวัดบ่อตะกัวอำเภอเมือง
นะคะน้องนักเรียนหญิงเนี่ยเล่าบอกว่า น้องขึ้นรถมาจาก
อำเภอนครชัยศรีจะไปโรงเรียนในอำเภอเมืองแล้วผู้
เหตุคนนี้ก็ขึ้นรถมาระหว่างทางนี่ค่ะแล้วก็มานั่งข้างน้อง
แล้วก็เนี่ยเอามือเนี่ยนะล้วงมาจับต้นแขนจับก้นลูบขา
แล้วก็พยายามล้วงไปจับหน้าอกด้วย

ซิปมันลงมาอย่างที่น้องบอกไปเนี่ยคาตาเลยหลักฐานซิปมันลงมา
คือยืนแล้วก็เอาอวัยวะเพศมาถูไหล่เหมือนยืนเบียดน้องอะค่ะ น้องตั้งสติเลยนะ ค่ะ
สิ่งแรกที่น้องทำคือโทรแจ้งตำรวจก่อนแล้วกดกริ่งขอลงจากรถ
ปรากฏผู้ก่อเหตุเดินตามลงมา เดินตามลงมาด้วยค่ะน้องเลยตะโกน ค่ะ
บอกพี่พี่ช่วยจับหน่อยไอ้นี่โรคจิตแล้วก็ถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน
ตำรวจก็นำตัวผู้ชายคนนี้ไปดำเนินคดีที่สพนครชัยศรีนะคะ
ปรากฏว่ามีหญิงสาวที่โดนลักษณะเดียวกันเนี่ยมาแชร์เรื่องราวเลยบอกว่าโอ๊ยโดนเหมือนกันเลย
ผู้ชายคนนี้แหละทำทีมานั่งข้างรูดซิปเป้ากางเกงโชว์ของลับให้ดู
เธอเลยรีบลุกหนีนี่นี่เห็นไหมเธอก็ถ่ายรถขออภัยถ่ายรูปเอาไว้เสื้อตัวเดิมตัวเดียวกันเลย
ชุดเดิมด้วยนะเออเอานี่ไม่อาบน้ำเหรอคะเออใส่ชุดเดิมตลอดเลย
ปรากฏว่าวันนี้นักเรียนหญิงที่โดนผู้ชายคนนี้กระทำอนาจารหรือลวนลามเนี่ยนะคะ
คนมาแจ้งความกับตำรวจสพเมืองนครปฐม
ดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้นะคะ

อย่าไปกลัวนะคะยิ่งกลัวมันยิ่งได้ใจ
อย่าไปตกใจหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปแบบนี้เลย